ส่วนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ออสเตรเลียต้องเผชิญกับไซโครนสองลูกนะครับ
สร้างความเสียหายในพื้นที่ภัยพิบัติแต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บร้ายแรง
แตกต่างกับที่แอฟริกาที่ผลพวงจากไซโคลนอีดาอีที่แม้จะผ่านไปเกือบสองสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าในพื้นที่ยังวิกฤตนะครับชาวบ้านยังอยู่ในภาวะขาดแคลน
แล้วก็รายงานผู้เสียชีวิตนั้นรวมแล้วกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบศพติดตามจากรายงานครับ
ขณะบินเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล
ภาพจากบนท้องฟ้าจะเห็นได้ว่าเบื้องล่างของเฮลิคอปเตอร์
เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมกินอนาบริเวณกว้าง
ไกลสุดลูกหูลูกตา ไม่มีใครคิดว่าในผืนน้ำนี้
จะมีกระท่อมหลังเล็กที่มีผู้ประสบภัยอาศัยอยู่
โดยพวกเขานอกจากจะอยู่ในจุดที่ไกลจากตัวเมืองแล้ว
ในบริเวณที่เขาอยู่ยังเป็นพื้นที่ที่ถูกล้อมด้วยน้ำ
เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถลงจอดได้
ต้องอาศัยนำสิ่งของประสบภัยคล้องกับเชือกลงมาแทน
แม้ความช่วยเหลือจากนานาชาติจะเริ่มเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยแล้ว
แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ชาวบ้านยังอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร
บางพื้นที่ผู้คนต้องเดินเท้าเพื่ออบพยพ
จากพื้นที่ทำกินเดิมที่มีแต่ความว่างเปล่า
ไปยังพื้นที่ใหม่ที่มีความช่วยเหลือรออยู่
เช่นเดียวกับในบางเมืองที่การอบพยพต้องทำผ่านเรือ
ซึ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีเรือผู้อพยพจำนวนมาก
จอดที่เมืองแบร่าหนึ่งในเมืองที่เสียหายหนัก
จากไซโคลนอีดาอี แต่ก็ยังน้อยกว่าเมืองต้นทาง

โดยยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดจากไซโคลนลูกนี้
พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ศพแล้ว
โดยเป็นผู้เสียชีวิตในโมซัมบิก สี่ร้อยสี่สิบหก ศพ
ซิมบับเว สองร้อยห้าสิบเก้า ศพ และมาลาวีอีกอย่างน้อย ห้าสิบหก ศพ
โดยยอดตายมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นอีก
จนมีโอกาสทะลุ หนึ่งพัน ศพตามที่เคยประเมินเอาไว้
ส่วนที่อีกฝากหนึ่งของโลกที่ออสเตรเลีย

ก็ต้องเผชิญกับไซโครนถึงสองลูก

พัดถล่มพื้นที่ห่างไกลทางตอนเหนือของออสเตรเลีย
โดยเชื่อว่าขณะพัดขึ้นฝั่ง
ไซโคลนลูกนี้มีความเร็วลมถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยง
ได้เตรียมการอบพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ขณะที่ไซโครนเวโรนิก้า
พัดขึ้นฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย
โดยในตอนนี้แม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว
แต่ความรุนแรงของไซโคลน
ก็ทำให้หลายพื้นที่เกิดความเสียหาย

แต่ไม่มีรายงานชาวบ้านได้รับอันตราย
ซึ่งทางการออสเตรเลียระบุว่า
พายุลูกนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนัก
ไปอีกในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน